ไปดูเรื่องดีที่บ้านโป่งราชบุรีกันหน่อยนะ
สาวคนนี้เปิดร้านกาแฟชื่อร้านกาแฟหน้ายักษ์
แล้วเจาะกลุ่มเป้าหมายบรรดานักเสี่ยงโชครวมไปถึงใครที่เป็นคอกาแฟด้วยจ้า
เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเพราะว่าร้านนี้อยู่ข้างพระวิหารภายในวัดลาดบัวขาวเลย
ราคาที่ขายก็ย่อมเยาว์ด้วยกาแฟชื่อร้านเก๋มากนะกาแฟหน้ายักษ์
ครั้งเขาเปิดขายอยู่ในวัดลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
แต่ละวันเนี่ยก็จะมีชาวบ้านนักเสียงโชคแวะมาอุดหนุนกันเยอะเลย
หลังจากที่ไหว้ขอโชคขอลาบรูปปั้นท้าเวสวรรณ
ที่นี่มีรูปปั้นท้าเวสุวรรณนะในวัดแห่งนี้นะ
เป็นท้าเวสุวรรณองค์สูงกว่าสิบเมตร
และเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่คู่วัดมากว่าหกสิบปีนี่องค์นี้
นี่นะคะเราเคยพาไปแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่เคยพามาร้านกาแฟเมื่อกี้
เจ้าของร้านนะคะคุณบุษรินเทียนเครือ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอมีความศรัทธาต่อองค์ท้าเวสุวรรณ
กับหลวงพ่อสุรินซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสตั้งแต่ยังเด็กเลยนะ
แล้วครอบครัวก็พามาไหว้ขอพรที่นี่เป็นประจำ
พอเรียนจบปริญญาตรีแล้วเธอก็เลยตัดสินใจ
สารต่ออาชีพของครอบครัวดีกว่าก็คือช่างลงรักปิดทอง
เป็นอาชีพเลยนะเป็นงานฝีมือเลยนะคะ
แต่กระทั่งเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้างานต่างซบเซาลง
เธอเลยอธิษฐานขอให้มีงานเข้ามาค่ะคุณ
ซึ่งปรากฏว่ายังไงเธอฝัน หลวงพ่อสุรินมาเข้าฝัน ฝันว่า
บอกว่าให้เธอไปเปิดร้านขายกาแฟในวัดสิ
แล้วให้ตั้งชื่อร้านว่ากาแฟหน้ายักษ์คนลุกเลยมันเป็นเรื่องมันราวอย่างนี้เลย
แล้วด้วยความศรัทธาที่เธอเองมีต่อหลวงพ่อนะคะตัดสินใจ
ไปเลยเรียนทำกาแฟเลย ไปเรียนชงกาแฟเลยแล้วก็อธิษฐานบอกว่า นะ
ขอให้ตัวเองมีโอกาสได้เปิดร้านที่บริเวณข้างวิหารหลวงพ่อ
จากนั้นไม่นานก็เปิดร้านที่อยู่ติดกับวิหารจริง
เป็นคำว่าหน้ายักษ์แบบหน้ายักษ์เหมือนน่ารักให้เป็นพ้องเสียงภาษาวัยรุ่นนะ
ให้ดูน่ารักแล้วก็ใช้โลโก้เป็นตัวการ์ตูนหน้ายักษ์แทน

ส่วนราคาเครื่องดื่มเมนูต่างก็อยู่ที่แก้วละ

แล้วคือเนี่ยเป็นเมนูแนะนำของเขาเลย
โดยเฉพาะช่วงใกล้วันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ
คือคนจะมาขอโชคกับทั้งหลวงพ่อสุริน

ก็เลยทำให้บรรยากาศคึกคัก

ใครที่มีโอกาสที่ไปที่วัดแห่งนี้แวะไปลิ้มลองกันได้เผื่อคอแห้ง
อยากจะหากาแฟอร่อยเครื่องดื่มเย็น
แวะไปกันได้ร้านเขาเปิดแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะจ๊ะ

คาราเมลแมคเคียโต้

แหมกินคาราบาลมาเชียร์โตกับพี่น้องค่ะ
เอ้าไปอุดหนุนเขาถ้าใครไปที่นั่นนะคะ